วันนี้หัวหน้าพักก้าวไกล คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเหนือนะครับ
ไปลำปางแล้วก็ลำพูน คือหลังจากเสร็จศึกเลือกตั้งเนี่ย ค่ะ
ก้าวไกลได้สอสอเยอะที่สุดใช่ไหมทางก้าวไกลเนี่ยบอกเดี๋ยวจะทยอยทยอยไปนะ
แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่ได้สอสอมาเยอะเหลือเกิน
แบบซึนามิกันเลยอะนะฮะ ถูกต้องครับที่ลำปางนะครับ ถล่มทลายเนอะ
คึกคักเลยนะครับวันนี้ ด้อมส้มมากันเต็มเลยเห็นไหม
นี่คุณพิทาอยู่ไหนเนี่ย ดิฉันก็หาไม่เจออ๋อนี่ไงนี่ไง
เสื้อสีขาว แทบหาไม่เจอเห็นไหมฮะอ่านี่ มาด้วยชุดสีส้มนะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนมารอรับกันเยอะเลยนะฮะ ไปที่พระธาตุด้วยนะครับ
แล้วก็ไปนั่งรถม้าวนรอบหอนาฬิกานะครับ
ไปปราศัยขอบคุณประชาชนที่สวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกาเทศบาลนครลำปาง
คุณพิทาบอกว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุลำปางหลวงนะครับ
ทำให้พักก้าวไกลชนะการเลือกตั้งสอสอที่ลำปาง
สี่เขตเนี่ยได้มาสามคนได้มาสามเขต
ส่วนเรื่องการเมืองไทยณขณะนี้ คุณพิธาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล
บอกว่าประชาชนเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อการเมืองกันนะ
เพราะถ้าเบื่อการเมืองพวกเขาจะชนะเราทันที
สิ่งที่ทำกันมาจะศูนย์เปล่า
เบื่อการเมืองเมื่อไหร่พวกเขาชนะทันที
นี่คือกุศโลบายของคนที่มีอำนาจ ที่จะทำให้การเมืองสกปรกที่สุด
ทำให้การเมืองซ้ำซากที่สุด
ทำให้การเมืองน่าเบื่อที่สุด
ถ้าท่านเบื่อการเมืองเมื่อไหร่เลิกติดตามเมื่อไหร่
เลิกตรวจสอบเมื่อไหร่ พวกเขาชนะทันที จากนั้นก็ไปต่อที่ลำพูนนะฮะไปถึงเมื่อช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชมครับ ไปสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับขอบคุณประชาชนในพื้นที่ตัวเมืองลำพูน แล้วก็ปราศัยที่
เวทีวัฒนธรรมจังหวัดลำพูนนะฮะก็มีคนมาให้การต้อนรับเยอะเลยนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ยังไม่รับรองสอสอเขตที่มีเรื่องร้องเรียนเจ็ดสิบเอ็ดคน
ในเจ็ดสิบเอ็ดคนเป็นของก้าวไกลเจ็ดคน
ผลที่ถูกร้องเรียนร้องคัดค้านคือเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องรอฟังจากกรกตก่อน
แต่คาดว่าไม่มีผลเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลอะไรนะครับ คือเมื่อวานนี้เนี่ย ค่ะ
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายมนตรีฝ่ายกฎหมาย ออกมาบอกว่าถ้าถึง
ค่ะแล้วถ้าสารรัฐธรรมนูลให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็จะเสนอชื่อโหวตนายกไม่ได้นะ
อืม มีการโต้เถียงกันขึ้นมาทันทีบอกทำไมจะโหวตไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับค่ะ
แหน่งนายกหรือเปล่าถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอตอนคุณธนทรยังโหวตได้เลย
แม้ตอนนั้นจะโหวตแล้วแพ้พลเอกประยุทธ์วันนี้นักข่าวไปถามอาจารย์วิษณุอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ตกลงอาจารย์เอายังไงกันแน่ อาจารย์วิษณุบอกว่าขอยืนยันว่าประเด็นที่พูด
หมายถึงถูกร้องในฐานะสอสอแล้วถ้าสารสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ต้องไปดูว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่อะไรบ้างถ้าเป็นหน้าที่สอสอต้องหยุดปฏิบัติอยู่แล้ว
แต่ถ้าเขามีการร้องขอให้สั่งหยุดทั้งหมดอย่างเช่น หยุดปฏิบัติหน้าที่ทางการเมือง
หรือหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการโหวตนายกมันก็จะทำให้ไม่สามารถเสนอชื่อโหวตนายกได้
เดี๋ยวลองดูนะฮะลองฟังนะครับว่าวันนี้อาจารย์วิษณุว่ายังไง
นี่นะฮะที่อาจารย์วิศนุอธิบายเพิ่มเติมวันนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูกันยาวถึงวันโหวตนายกก็แล้วกันนะครับ
วันนี้ไปปปชนะฮะไม่ได้ไปยื่นอะไรนะ

คุณวีระบอกเคยยื่นเรื่องให้ปปชช่วยตรวจสอบ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะหน่อย อ่านี่ฮะคุณเรืองไกรหนึ่ง อืม
นักร้องเนี่ยคุณเรืองไกรเนี่ยเคยโพสต์ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อ
รถเบนส์ให้จำได้ไหม ตอนนั้นคุณวีระบอกนี่ผมยื่นเรื่อง
ไว้สองปีแล้วนะ ไม่คืบเลย นี่เห็นไหมนี่ตอนนั้นคุณ ค่ะ
คุณเรืองไกรบอกผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ แม้ตอนหลังคุณเรือง อืม
ใครจะมาอ้างว่าผู้ใหญ่เนี่ยหมายถึงเมียเนี่ยแต่คุณวีระ
บอกไม่เชื่อ อยากจะรู้ว่ามีนักการเมืองคนไหน มีใครผู้
ใหญ่ที่ไหนให้เงินมาแล้วให้เงินมาซื้อรถเบนท์ให้เงิน
มาจากอะไรไปตรวจสอบหรือไปทำอะไรมาหรือไปร้อง
อะไรมาถึงได้เงินมาซื้อรถเบนส์ยื่นเรื่องกับปป
ชไว้สองปีคดีไม่คืบเลย เออพอเห็นภาพนี้คน
หลายคนร้องอ๋อเลยนะ อ่านี่ฮะแล้วคุณเรืองไกรก็มองว่า
คุณวีระเนี่ยก็มองว่าคุณเรืองไกรเนี่ย ตรวจสอบหุ้นไอทีวีของคุณพิธาในตอนนี้เนี่ย
เพราะต้องการสกัดกั้นการจัดตั้งรัฐบาลของพักก้าวไกลแน่
ต่อให้คุณพิธารอดจากเรื่องหุ้นไอทีวี
คุณวีระบอกเชื่อเถอะเดี๋ยวคุณเรืองไกรก็มีเรื่องอื่นมาสกัดอีก
พอผลตรวจสอบไปแล้วเนี่ยผมยื่นเรื่องกล่าวหามา
คุณเรืองไกรก็ไปพลิกเลยครับบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนั้นคือภรรยา

คุณเรืองไกรเขาบอกว่าเมียซื้อให้จริงนะ
จริงก็ถ้ามีการร้องเรียนแล้วตำรวจตรวจสอบก็ตรวจสอบได้ใช่ไหมคะ
ก็เขาคงคงจะมีขั้นตอนคือถ้ามันก็มีเรื่องของการ
ใช้เงินซื้อแบบไหนอะไรยังไงมันตรวจได้แหละ
เอาฟังคุณเรืองไกรหน่อยเคยมาเปิดปากกับภาคภูมิผมเคยถาม

โอนให้ทายาทอย่างนี้ได้ไหม
ตอนนี้มีทำทำงานอะไรไหมครับประกอบอาชีพอะไรหรือว่า
ก็ผมก็เป็นที่ปรึกษาตัวไปแล้วก็ทำอยู่กับบ้าน
ใช้ชีวิตสบายมีตังค์ใช้มีเงินเติมน้ำมันรถ

ผู้ใหญ่ซื้อให้ผู้ใหญ่ที่ไหนซื้อให้อะไรยังไง
เมียก็บอกไปแล้วรายการพี่พี่นบผู้จัดการก็ออกไปโชว์
เช็คให้ดูแต่คุณไม่ไปดู

เสร็จแล้วผมก็ส่งเรื่องนี้ให้ปปช.
ปปชก็ถามว่าเมียผมโอนเงินเข้ามาสี่ล้านห้า
รถเนี่ยละสี่ล้านเจ็ด นะครับ
วันจองเนี่ยเรารูดบัตรเครดิตหนึ่งแสนเอาเงินสดไปวางหนึ่งแสน
วกค่าทะเบียนป้ายแดงบวกค่านู่นค่านี่แล้วมีของแถมเนี่ยนะครับ
ผมรู้อยู่แล้วว่าไอ้ประเด็นอย่างนี้
เขาก็ถามผมว่านักการเมืองส่วนใหญ่เอาเงินสดมาซื้อได้
เงินไม่ชอบอะไรก็ซื้อเงินสดแปลงสภาพทรัพย์สิน

ขีดคล่อมจ่ายบริษัทเบนท์

ผมรู้ผมมีหลักฐานของผมหมด
เขาบอกเขาเอาหลักฐานยื่นให้ปปชไปแล้วที่คุณวีระ

ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ที่บ้านใจดีไหมคะ